ธรรมราชปืนดุเหลือเกิน
คู่อลิเขาก็ไปเจอกัน
แล้วก็มีการเอาปืนไปไล่ยิงล้างแค้นกัน
แต่มันไม่ได้โดนคู่อลินะคุณผู้ชม
สุดท้ายน้องโดนลูกหลงเสียชีวิต

ไปดูภาพนาทียิงกันเลยครับ
เนี่ยโอ้โหเห็นไหมเสียงปืนดังปั้งปั้งปึ้งปั้ง
มันเกิดอะไรขึ้นยิงกับใครเนี่ยโอ้โห
เขาเป็นอลิกันเดี๋ยวจะทยอยเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกัน
คือเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่นบุกเข้าไป

ชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลควนทองอำเภอขนอมนะครับ
คือจากคลิปเนี่ยเราได้ยินเสียงแล้วว่ามีปืนดังขึ้นหลายนัด

มันไปเจาะหลังเด็กผู้หญิงอายุเพียงสิบสี่ปี

ญาติต้องรีบประถมพยาบาลแต่ก็ไม่ทัน

ทีนี้เจ้าของบ้านคือคุณป้าวีนานะครับ
มาเป็นคู่อริกับนายเครปนายเครปเป็นใคร
ก็ในเครปก็เป็นหลานชายเขานั่นแหละนะ
โดยคนที่มีเรื่องกับหลานชื่อว่าในท็อป
ท็อปนะคุณผู้ชมเวลาคือแต่เวลาในท็อปมาหาเรื่องเนี่ย
เขาจะพาพ่อมาด้วยพ่อของท็อปชื่อว่านายนุ
นะฮะทีนี้หลานชายชื่อว่าในเครปบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะตัวเองกับท็อปเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
แต่มาแตกหักกันเมื่อปีที่แล้วทะเลาะกันกับในท็อป
นะฮะแต่ท็อปเนี่ยไปฟ้องพ่อแล้วพากันกับพ่อเอาปืนมายิงใส่บ้าน
นะฮะตัวพ่อที่ชื่อว่านายนุเนี่ยยิงปืนใส่ส่วนท็อปเนี่ยปลาระเบิด
พ่อยิงลูกปลาพ่อยิงลูกปลาโอ้โหเอออย่างนั้นเลย
เคยเคลียร์กันไปแล้วแต่ท็อปไม่ยอมจบตามมาหาเรื่องตลอด
แล้วทุกครั้งก็พาพ่อมาด้วย โอ้โหแทนที่จะฮะพ่อก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรเลยนะฮะ อื้อฮือ
คุณผู้ชมวันที่เกิดเหตุสองมีนานุที่เป็นพ่อเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วยิงเปิดทางก่อนสามนัดหลังจากนั้นท็อปที่เป็นลูกเนี่ย
สาดกระสุนตามต่ออีกหลายนัดด้วยกัน
ทุกคนที่นั่งอยู่ข้างบ้านพากันวิ่งหนีตาย
แต่ว่าน้องวุ้นเส้นคือเด็กหญิงอายุสิบสี่เนี่ยเขาหนีไม่ทัน
กระสุนเจาะหลังนะฮะแล้วน้องก็เสียชีวิต
หลังเกิดเหตุตัวในนุที่เป็นพ่อของในท็อปเนี่ย
โดยตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะฮะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะครับแล้วก็มีการยื่นประกันตัวไปอ้าวแล้วถามว่าท็อปอะท็อปยังหนีอยู่
มอบตัวแต่ท็อปยังหนีอยู่และยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ
อันนี้ก็เป็นคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เขาตายเลยนะคะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย